และใครที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย

เพราะว่าตอนนี้ธนาคารกรุงไทย

เหมาะมากสำหรับใครที่ไปเที่ยวบ่อย
เพราะว่าสามารถที่จะแลก

อัตราสกุลเงินได้ถึง เจ็ด ประเทศ

อัตราแลกเปลี่ยนในท้องตลาดอีกนะ
ฟังข้อดีแบบนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมจากรายงานเลยค่ะ บัตรกรุงไทย Travel Card ผลิต
ตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจจากธนาคารกรุงไทย เหมาะสำหรับผู้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ เพราะ

ต่างประเทศที่คุ้มค่ากว่าตลาด

ดอลลาร์สหรัฐ ยูโร ปอนด์ เยน
ดอลลาร์ฮ่องกง ดอลลาร์ออสเตรเลีย
และเตรียมพบกับสกุลเงินใหม่ได้เร็วๆนี้
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักเดินทางคนรุ่นใหม่
และยังปลอดภัยช่วยลดความเสี่ยงในการถือเงินสดระหว่างเดินทาง
สามารถสมัครได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาง่าย
เพียงมีบัญชีออมทรัพย์และบัตรประชาชน

หากมีเงินเหลือก็สามารถแลกคืนผ่านแอปพลิเคชัน

คุ้มค่าสะดวกและปลอดภัยค่ะ
ตัวบัตรนี้เนี่ยเป็นการทดแทนการใช้เงินสด
อยากนึกภาพให้เห็นว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศ

แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปใช้

ท่านสามารถซื้ออัตราแลกเปลี่ยน
ผ่านมือถือเข้าไปเก็บไว้ในกระเป๋าเงิน

ณเวลาที่ท่านพอใจกับเรทนะครับ

ท่านสามารถซื้อตอนก่อนนอนก็ได้

พลิเคชันจะแสดงจำนวนเงินแต่ละสกุล
สามารถดูอัตราแลกเปลี่ยนหรือซื้อขาย
โดยกดที่สกุลเงินที่ต้องการ

และทำการซื้อหรือขายโดยกดปุ่ม

นอกจากนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องบัตรหาย
เพราะสามารถเปิดปิดการใช้งานของบัตร

ก็ลองแลกดูจากแอปพลิเคชัน

เพราะว่าเราสามารถแลกได้ในโทรศัพท์เลย

ก็เลยไม่อยากจะพกเงินไปเยอะครับ
ให้มันสามารถแบบมันจะ
ปลอดภัยกว่าถ้าเราพกเงินไปน้อยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยใช้บัตรเนี่ยสามารถ ใช้เกือบทุกร้านนะครับ
ที่สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะแบบน้อยมากขนาดแค่แบบร้อยเยนอะไรอย่างนี้
แล้วก็ใช้มาหมดแล้วครับ
และยังสามารถซื้อของออนไลน์ที่รับสกุลเงินต่างประเทศได้ด้วย